สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ อยู่ในขั้นตอนแรกๆใช่ไหมคะ

ก็พูดคุยพัฒนา พัฒนาคอนเซ็ปต์มาหลายปีแล้ว

จนปีนี้ก็มีความคืบหน้าไป

เราอยากจะทำรากของแผ่นดิน

เราอยากจะมีเรื่องหนึ่งที่เป็นให้คนเห็นถึงหน้าที่ของแต่ละคนที่สำคัญ
รากของแผ่นดินก็คือวัฒนธรรมต่างๆที่เราอยากจะเล่าในเชิงของการจับต้องได้ง่าย
ไม่ได้เป็นเชิงของข้อมูลซะจนเกินไป
อะไรประมาณนี้ ยัง
ยังตอบโจทย์ไม่ได้ครับว่าเราจะเป็นอยู่ในรูปแบบไหน
แต่ก็คือมีการคุยถึง เรื่องแล้วก็
คอนเซ็ปต์นะครับ ใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้มีรายชื่อของคุณทักษะออนรวมอยู่ด้วยใช่ไหมคะ

ตั้งแต่เปอร์เซ็นต์แรกแล้วจีคุณทักษะออนเอาไว้ครับ
คิดถึงไหมคิดถึงนะครับคิดถึงเพราะว่าเราก็เติบโตมาจากนักแสดง
แต่ว่าเวลาเราทำพาวเองเนี่ยในสาขาหนึ่งคือเราก็ทำคอนเทนต์ด้วยแหละ
เพราะผมก็จะดูแลเองตั้งแต่ การทำคิดการตัดต่อต่างใช่ไหมครับ
แต่ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นละครเองหรือซีรีส์จริงก็คิดถึง
ก็ถึงบอกว่าถ้าทำก็อยากแบบสักเรื่องหนึ่งที่มันถ่ายทอดจากแบบลึกของเราเอง
ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นอะไรอะเป็นเด็กหลังสเตจ
นะครับเขาไปไหนเราก็ต้องไปให้กำลังใจเขา

เขาก็เขินนะเวลาเขาเห็นคือบางอย่างเขาก็จะรู้อยู่แล้วแล้ว
เราจะมาหรือเปล่ามาไหมเขาก็จะคุยว่าต้องมานะอะไรอย่างนี้
แต่พอเวลาถึงโมเมนต์นั้นมันก็ผมว่ามันเป็นความใส่ใจเล็กอะ
ถ้าบางคนอาจจะไม่ทำก็ได้แต่ทำมันก็ดีใช่ไหมครับ

สำหรับเขาครับ
ใช่ครับเราก็ดูแล้วก็เราก็เรียกว่ามันก็เป็นมิตรภาพนะ
ผมก็เชื่อว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออยู่แล้วในชีวิตของคนเรา

มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรจะต้องมีต่อกันครับ
อาจจะมืดไงผมมองไม่เห็น เป็นสปิริตพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ย ครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าเราก็เข้าใจเรื่องราวทุกอย่างมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นทุกอย่างความรักมันคือความเข้าใจ

แบบเวทีที่ว่าหวานเบื้องหลังหวานกว่าคู่เรา เบื้องหลัง

นะครับแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจริง

ภาพที่ว่าหวานเนี่ยเขาจะบ่นเราเยอะมาก
ใช่ชอบระบมครับ ค่ะ Off record มีหวานกว่านี้ไหมคะ?

เท่านั้นแหละครับ ใช่ ใช่มีก็ไม่บอกครับ อะเท่านั้น เท่านั้นเหรอคะ โอเค ค่ะ ที่หลุดไปยังไง หัวเราะเลยพี่ น้ำตาลขึ้นคืออะไรคะ คือเขาชอบทานของหวาน แต่เราอะรู้อยู่แล้วว่าพี่แอฟอะชานมไข่มุกอะหวานร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อยากรู้ว่าชีวิตจริงของพี่แอฟคือยังไงอะไรเงี้ยในฐานะพี่ชายคนสนิท ก็ไม่รู้แหละ
ก็ก็รู้เท่าเท่าที่สื่อรู้นี่แหละลิ้นพันกันเลยเห็นไหมอ่าเขาก็รู้เท่าที่สื่อรู้เพราะ
จริงเรื่องส่วนตัวของน้องแอฟไม่เคยถามกัน
แต่อะไรที่เขาดีเขามีความสุขเรา

เขามาตรวจน้ำตาลนิดนึงประมาณนั้น